ต่อเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นเขาทะเลาะวิวาดกันนะ
แล้วก็มีพ่อของฝ่ายถูกกระทำเนี่ย
ออกไปช่วยเคลียร์ให้แต่ว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งนั้น
รุมทำร้ายร่างกายมาเป็นสามรุ่มหนึ่งส่งผลให้บาดเจ็บสาหัส
ตำรวจก็มีการเตรียมแจ้งข้อหาวัยรุ่นทั้งสามคนนี้แล้วนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับจากเหตุการณ์ที่นายอุทิศกมลมูลอายุห้าสิบเก้าปีครับ
ถูกวัยรุ่นสามคนใช้มีดฟันหัวแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
จนบาดเจ็บสาหัสเป็นภาพวงจรปิด

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนข้ามปีสามสิบเอ็ดธันวาคม
บริเวณถนนในหมู่บ้านบ้านโคกกว้างหมู่สิบตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย
แต่ว่านายอุทิศนั้นบาดเจ็บสาหัสต้องเย็บที่ศีรษะกว่าร้อยเข็ม
ล่าสุดตำรวจสพบ้านฝางได้เรียกมือมีดพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
ประกอบไปด้วยนายวันปียะชินพลทรายอายุยี่สิบสามปีคนนี้ชื่อในบุ๋มครับ
แล้วก็นายวันเฉลิมชินพลทรายอายุยี่สิบหกปีชื่อว่านายโจ
ทั้งสามคนก็มารับทราบข้อกล่าวหานะคือโดนไปสามข้อหาด้วยกัน
ก็คือข้อหามร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
กันพยายามฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมายในที่สาธารณะนะครับ
ก็เป็นข้อหานักทั้งนั้นเลยแล้วก็ทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือตามขั้นตอนของกฎหมาย
จากนั้นจะทำการปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่าสามคนนั้นไม่ได้มีการหลบหนี
แล้วก็ให้ความร่วมมือในการสืบสวนเป็นอย่างดีครับ พนักงานสอบสวนเปิดเผยว่าได้มีการสอบปากคำผู้ที่เป็นพยานในเหตุการณ์หลายปากแล้ว
รวมทั้งลูกชายของคนเจ็บด้วยนะส่วนตัวคนเจ็บนั้นยังคงให้การไม่ได้
เพราะว่าต้องรอให้ผลตรวจจากแพทย์นั้นออกมาซะก่อนเบื้องต้นทั้งสองฝ่ายก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
ซึ่งหลังจากที่มีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บเสร็จแล้วก็จะแจ้งข้อเก่าหาด้วยทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน
คนเจ็บกับลูกชายก็ต้องโดนด้วยครับนะเบื้องต้นเนี่ยก็โดนข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ก่อนจะสรุปสำนวนส่งฟ้องตามขั้นตอนและยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
นะฮะก็ผิดทั้งคู่แต่ว่าใครมากใครน้อยก็ว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ